ทุกผู้ชมครับนี่สี่ทุ่มสิบสองนาที
แต่ตั้งแต่ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปมีนาคมเนี่ย
นับตั้งแต่วันเสาร์ที่หกมีนาคม

นี่ฮะเรื่อง แรกฮะ จะประเดิมกัน เลยนะครับน่า เสียดายที่เป็นผู้หญิง

นักแสดงหน้าใหม่เป็นนางเอกหน้าใหม่
น้องนีฟรัฐนันด้วยพี่ตู้ดิเรก
ด้วยเสาร์ที่หกมีนาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
ดูละครกันเลยทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ
นี่ฮะดูเรื่องนี้นิดหน่อยหน่อยนะฮะฟังเสียงกันนิดนึง
ไม่ทันหรอกครูมีลูกสาวนี่นะ คิงไม่ขายตัวนะ ไม่น่าเชื่อเลย พ่อดูถูกคิงมากเลยนะ แล้วทีเองอะ เองยังดูถูกตัวเองเลย นี่ฮะ โอ้โห ดูแล้วเข้มข้น ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องราวของพ่อนะฮะพ่อนี่โอ้โหอดีตนักมวยนะครับ
กับความฝันของลูกสาวที่มันสวนทางกันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวท่านรอชมกันแล้วกันนะครับเริ่มตอนแรก
เสาร์ที่ หก มีนาคมนี้ สี่ทุ่ม หลังจบไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
นอกจากนี้นะครับละครดีที่ไทยรัฐทีวีนะฮะ
ละครน้ำดีละครคุณภาพสี่เรื่องสี่อรรถรส
เปิดตัวไปแล้วนะครับโดยบริษัททวินเฟรมจำกัดนะครับ
เรื่องจัดเต็มนะฮะเดี๋ยวเรียงกันไปเลยนะฮะ
แด่คุณพ่อด้วยแข้งขวาเสร็จแล้วต่อด้วย
เปิสการ์ดบ้านทุ่ง แล้วมีเรื่องผีกะด้วย ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ข้าวแกง
เดี๋ยวเราจะให้ดูกันเป็นเรื่องไป
สี่เรื่องหลากอารมณ์ก็จะแตกต่างกันไป